สภาพอากาศแบบนี้ทั้งแล้งทั้งฝุ่นโอ้ยจะตายแล้วเนี่ยก็ต้องปลูกต้นไม้แหละคุณผู้ชมช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละต้นช่วยสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีสภาพอากาศที่ดีอากาศจะได้สดชื่นแจ่มใส
ดิฉันกำลังปลูกยูคาลิปตัสก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการปลูกพืชที่จะช่วยทำให้เกิดออกซิเจนด้วย
ที่มีพิษนะคะคุณผู้ชมตรวจสอบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันทุกเช้า
ตอนนี้ถ้าพูดถึงดัชนีคุณภาพอากาศนะคะเชียงใหม่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
แถบเหลืองวันนี้ก็ดูเหมือนจะเบาใจ
แต่ก็อย่าเพิ่งวางใจไปได้คุณผู้ชมเพราะว่าฝุ่นมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องดูกันต่อวันพรุ่งนี้แล้วก็วันถัดไปยี่สิบสามมกราคม
แถบแดงนะคะก็เตือนกันว่าเราคงยังจะต้องเผชิญกับฝุ่นพิษแบบนี้ไปอีก
จริงก็ตลอดทั้งสัปดาห์ต่อเนื่องตราบใดที่ยังไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
เราก็ต้องดูแลที่ปลายเหตุดูแลตัวเองกันไปก่อนแบบนี้
ขณะที่พื้นที่อื่นจังหวัดอื่นจังหวัดเชียงใหม่หรือ
ในแถบปริมณฑลเองก็ยังคงมีเรื่องของค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานนะคะ
เพราะว่ายังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่กรุงเทพมหานครเองนะคะก็มีเงื่อนไขมีนโยบายออกมาก็คือวันนี้ค่ะ
กรุงเทพมหานครโรงเรียนสี่ร้อยสามสิบเจ็ดแห่งงดการเรียนการสอนแต่ครูเนี่ย
อาจารย์เนี่ยไปสอนปกติขณะที่มีการแจกหน้ากากอนามัยตามศูนย์บริการสาธารณสุขหกสิบแปด
แห่งของกรุงเทพมหานครรวมถึงสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ด้วยนะคะ
แล้วก็มีการเลื่อนเวลาทำงานของเจ้าที่หน่วยงานภาครัฐของสังกัดกรทม.
เป็นสิบโมงถึงหกโมงเย็นเพื่อเลี่ยงภาวะของการสร้างมลพิษเหล่านี้
ก็คือมาตรการในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเอาเป็นว่าดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี
ขณะที่อากาศนะคะตอนบนของประเทศยังหนาวแล้วก็ยังมีหมอกบางพื้นที่
ส่วนตอนกลางนะคะฝนตกบ้างเล็กน้อยภาคใต้ก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นในระยะนี้นะคะ
สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมตัวก็คือเรื่องของการรับมือกับสภาพอากาศนั่นเองนะคะ
ดูภาพรวมของกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็การคาดการณ์ประจำวันนี้นะคะ
เหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็มีหมอกในตอนเช้านะคะ
แต่ว่ายอดดอยยอดภูก็ยังคงมีอุณหภูมิต่ำอยู่นะคะประมาณสักสิบองศาเซลเซียสในหลายๆพื้นที่
ขณะที่ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงภาคตะวันออกนะคะ
ก็ยังคงมีอากาศเย็นมีหมอกแล้วก็มีฝนเกิดขึ้น
ส่วนคลื่นในฝั่งภาคตะวันออกเนี่ยนะคะก็จะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตร
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอาวไทยฝั่งอันดามันนั้นมีโอกาสเกิดฝนร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะคะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยแถบนครศรีธรรมราชลงไปค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะขณะนี้ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของทั้งหมอก
ที่เกิดขึ้นรวมไปถึงฝุ่นควันพิษด้วยปนกันไปค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่นี่คือสภาพอากาศที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะคะ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมดิฉันขอไปบำรุงต้นไม้ของดิฉันต่อก่อนนะคะ
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะช่วยสร้างโลกนี้ให้ดูร่มรื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
แม่ เมื่อไหร่จะโตนะ โอ้โหทันทีเลยเนี่ย เลิศจริงๆ